มากพากันไปดูแข่งเรือยาวหน่อย

อย่างนี้เลยนะคะแล้วก็

เราชอบมากนะคะไปกันที่ยะโสธรค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะมีการเปิดแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานคุณดู
โอ้โห นี่กองเชียร์ไปกันเยอะเลยนะคะ
บรรยากาศการจัดงานประเพณีแข่งเรือยาวประจำปีนี้ของจังหวัดยะโสธรค่ะ
จัดขึ้นท่ามกลางฝนโปรยปลายนิดหน่อย
ชาวบ้านก็มาร่วมงานกันเต็มที่เลยค่ะ
รุมล้อมผูกผ้าขาวม้านั่นใครอะ
เดินมาสวัสดีครับทุกท่าน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติค่ะคุณวราวุฒิศิลปะอาชานั่นเองนะคะ
แล้วงานนี้ค่ะนอกจากท่านรัฐมนตรีแล้วมีเซลปคนดังด้วย
คนดังภาคอีสานพี่หม่ำจกมกค่ะ
เพชรไทยวงคำเหลานั่นเองนะคะศิลปินตลกชาวยะโส
ดูท่อนบนเขาแต่งตัวก็ดูดี
ไล่ลงมาท่อนล่างอ้าวขีบอีแตะมาจ้า
ก็ดูกันแล้วพี่หม่ำก็ต้องยกมือไหว้ท่านรัฐมนตรีเลย

เดี๋ยวจะดูว่าผมแต่งกายไม่สุภาพไม่เรียบร้อย

ฝนมันตกน้ำมันท่วมรองเท้ามันเปียก

เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศเมื่อวานกันหน่อยค่ะ
ขออภัยเรื่องรองเท้าด้วยครับเด้อ เปียกครับรองเท้าผมเปียกครับ รองเท้าเมียกเบิด กูบ่ไหวนะกูดมยาก่อน บ่ได้นอน
แม่งพากูแท่งสนุกเบิดมือเบิดคืนเลย
ใครบ้าน
ขนาดพูดเรื่องรองเท้าแตะยังฮาเลย
ใช่ได้ยินชัดเจนไหมเปียกเบิร์ต

ดมยากรนะคะดมแอมโมเนียไปด้วยคุณผู้ชม

คือแกเพลียจริงแกบอกเมื่อคืนเนี่ย
ข้างบ้านชวนเล่นตีสนุกอยู่
คือที่บ้านพี่หม่ำเนี่ยเขามีโต๊ะสนุกใหญ่เลยนะคะ

ท่านรัฐมนตรีเนี่ยมีผ้าขาวม้าผูกคาดเอวเต็มที่เลยใช่ไหมพี่มัม
เขาก็มีเหมือนกันนะฮะโอ้ชาวบ้านเนี่ยดู เอามาแขวนพี่หม่ำก็แซวตัวเองว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ยังเป็นคนหรือว่าเป็นศาลพระภูมิ ผูกกันเก่งเหลือเกินนะฮะ
ไม่แพ้กันเลย โดยเฉพาะลีลาในการพากเรือยาวที่ไม่ว่าสนามไหนก็แล้วแต่มันหยดติ๋งแบบนี้ค่ะ

นักภาคอย่างนี้บ้างแล้วลองไปทำไม่ได้ มัน ถ้าเราอ่านข่าวแบบนี้คุณผู้ชมจะ กำลังมันนะ